มาดูความเซ็กซี่ของสาวปันกันหน่อยดีกว่า
ตั้งแต่ย้ายค่ายมาเนี่ยมีผู้จัดการคนใหม่

มาในลุคนี้ขยี้ตากันดูได้เลย
บอกว่าปันมาถึงขนาดนี้เลยเหรอ

ออเดอร์ใครพี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการคนใหม่เขาไง
ช่วยกันถ่ายรูปแชะภาพทีไรนะสปอร์ต
ไลท์ฉายส่องชัดทุกทีคุณดูสวยทุกชุดจริง

บอกว่าจริงหนูก็อยากลองเปลี่ยนสไตล์บ้าง

แต่ตัวตนจริงของปันเนี่ยน้องบอกน้องยังเหมือนเดิม
เพิ่มเติมก็คืองานแสดงที่กำลังกลับมาลุยถ่ายอีกเพียบเลยค่ะ
ส่วนเรื่องความรักของน้องเป็นยังไงอะ
หวานใจหนุ่มนักธุรกิจพี่ไบร์ทอนันต์
อายุห่างกันถึงสิบสี่ปีแต่คุณพี่ก็น่ารักนะ

ล่าสุดก็ลงรูปคู่ด้วยกันไปตามคอนเซ็ปต์นะฮะ
รักหนูดีอยู่แต่ขอลงรูปกันปีละครั้งนะคะ

แล้วก็พี่เขาบอกเลยว่าไม่เคยว่านะ
เวลาเห็นปันถ่ายเซ็กทรงเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
หวานขนาดไหนไปฟังสัมภาษณ์น้องปันกันเลยจ้า
ก็อาจจะมีส่วนว่าเปลี่ยนผู้จัดการด้วยอะไรอย่างนี้

มันก็เลยดูแบบว่าดูโตขึ้นนิดนึงอย่างนี้ดีกว่าค่ะ

ยังแบบยังคีบตัวเองไว้อยู่ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าโอ้โชว์ทุกอย่างอะไรอย่างนี้ไม่ได้
เรียกว่าไปไหว้พระแล้วกันเนอะ

คือขอบคุณมากค่ะ
ก็คือปกติเป็นคนไม่ได้ลงรูปกับอย่างนี้เยอะอยู่แล้วเท่าไหร่ค่ะ

เพราะเราคิดว่าเออเป็นงานแต่งเพื่อนด้วย

ก็เลยอะชักภาพลงสักหนึ่ง
ที่ว่าไปไหว้พระคือไปถ้ำนาคาด้วยเด้อ